คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญของครอบครัวพ่อจรัสจากจังหวัดจันทบุรีจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เคยดูรายการเราไหมครับ เคยค่ะ เคยดูนะ วันนี้เราต้องมาตอบคำถามเองแล้วนะครับใช้ โอกาสให้เต็มที่นะครับขอให้โชคดีและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับขอเชิญพ่อจรัสมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ เคยครับครับ ครับ
คำถามเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับในห้าเรื่องเนี่ยพ่อถนัดเรื่องไหนพ่อเลือกตอบเรื่องนั้นแหละนะครับ
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเนี่ยไว้ให้กับสมาชิกในบ้านเอาละถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันครับ
เรื่องที่หนึ่งตำส้มตำเรื่องที่สองจังหวัดจันทบุรี
เรื่องที่สามฝนธนสุนทร เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้า
รถถังจิตเมืองนนท์
เอา บ้านของเราครับ บ้านของเราครับ
บ้านหลังนี้อยู่กันมานานแล้วยัง มาอยู่ที่แถวตำปีหนึ่งครับ
จ๋าแล้วที่บ้านเราเนี่ยเห็นบอกว่าเรามีถ้วยรางวัลร้องเพลง
เต็มเลยอะครับเป็นถ้วยของใครครับพ่อ
ของน้องโบครับ ครับ คนเดียวเลยเหรอ ประมาณกี่ถ้วยเนี่ย
ที่บ้านเนี่ยเอาเรื่องถ้วยนี่แหละ ถ้านับทั้งหมด ยี่สิบหก
ถ้าจำไม่ผิด ไม่ต้องไปไกลฮะอยู่ตรงถ้วยนี่แหละ
สมาธิดีนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โบที่ติดอยู่บนถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ในงานร้องเพลงวันเด็กแห่งชาตินี้มีสีอะไร
ถ้วยที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับพ่อ หมายถึงโบลิฟบิ้นที่ผูกกันนะครับ
โบเนี่ยมีสีอะไรนะฮะ ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว ครับ
ตัวเลือกที่สองสีชมพูตัวเลือกที่สามสีแดง
ตัวเลือกที่สี่สีทอง
แต่ละถ้วยจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ครับเพราะเขาเขียนไว้เยอะ
แล้วก็หลายเวทีมากก็เลยจำไม่ได้ ตอบข้อสามครับ สีแดง
ตัวเลือกที่สามสีแดงครับ
พ่อครับยังไม่หมดหน้าที่พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอโบครับ ครับ น้องโบ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโบขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง เรื่องตำส้มตำ
เรื่องจังหวัดจันทบุรี เรื่องฝนธนสุนทร เรื่องรถถังจิตเมืองนนท์
ฝนธนสุนทร เพราะเขา ร้องเพลงลูกทุ่งอยู่ ทำไมเลือกฝนธนสุนทรให้
น่าจะมีความรู้ เอาละสินะครับก็ขอให้โชคดีนะพ่อนะ
ครับ ขอเชิญน้องโบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบพี่ฝนไหมล่ะ ชอบค่ะหนูประกวดร้องเพลงพี่ฝนด้วย
เหรอลูกเหรอเพลงอะไรของพี่ฝนที่ใช้ประกวดอยู่เรื่อย
เรารอเขาลืมค่ะ แล้วชอบไหมเพลงนี้ ชอบค่ะ
หนูประกวดแทบทุกเวทีเลยค่ะเพลงนี้ แล้วเป็นยังไงผล
ถ้วยรางวัลส่วนมากที่ได้ก็จากเพลงนี้แหละค่ะ เรารอเขาลืมเนี่ยนะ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

นาลีอะไรก็หลายคนค่ะแต่ว่าหนูชื่นชอบพี่ฝนมากที่สุดค่ะ
ค่ะในอัลบั้มนี้ก็มีเพลงเรารอเขาลืมค่ะที่หนูใช้แทบทุกเวทีเลยค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ
โบโบยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่วิจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ครับ
ตอนนี้เหลืออีกสามเรื่องตำส้มตำจังหวัดจันทบุรีและรถถังจิตเมืองนนท์

ตำส้มตำขอเชิญแม่วิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขายนานไหมครับแม่ขายกี่ปีแล้ว
ก็ขายอยู่สองปีค่ะ

ที่ร้านก็น่าจะเป็นส้มตำนี่แหละค่ะ

เมนูเลย ปูปลาร้าหมูยอประมาณนี้ค่ะ

สูตรนี้แม่ก็คิดเองค่ะ
เอาละเกี่ยวกับส้มตำนะจ๊ะแม่พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะหอมมากเลยอะ

มีถั่วฝักยาวมีเครื่องครบครันหมดเลย

ลูกเต้าก็มีไม่เรียกมาช่วยแล้ว

แล้วเวลาพ่อพ่อไปทำงานกลับมาเนี่ยก็
ถ้ามีลูกค้าเยอะอย่างนี้พ่อก็ช่วยแม่อย่างนี้เหรอ?

เอาไปแล้วครับแม่ครับ

สำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือตำส้มตำพร้อมจัดชุดข้าวเหนียวและผักจำนวนสามชุด
ภายในเวลาสามนาที
แต่ก่อนเคยขายส้มตำมาสองปีกว่าค่ะ

แล้วก็เพิ่งกลับมาขายอีกได้ประมาณหนึ่งปีค่ะ
วันหนึ่งถ้าขายดีก็ประมาณห้าสิบหกสิบครก
ถ้าขายไม่ดีก็ประมาณยี่สิบครกประมาณนี้แหละค่ะ

นะฮะสามนาทีสามครกนะครับ

ผักกลางๆนะมีดมีด อุ้ยตายน้ำตาลหก ไม่เป็นไรแม่หกช่างมัน

ตำไทยแล้วพ่อ

ตักเลยแม่ แล้ว วีนี่น่ากินละโอ้ย ไปเจ้าแม่ข้อที่สามเลยใส่
ใส่อย่างเดียวเดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตนะครับ
มีกระดิ่งกระดิ่งแล้วกระดิ่งกระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่ง
พ่อกระเด้ง
นะครับพ่อคิดว่าได้ไหม

ถ้าไม่เกินภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ

แม่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเบียร์คนสุดท้ายของครอบครัว
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเบียร์ขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดจันทบุรี
กับเรื่องรถถังจิตเมืองนนท์

จังหวัดจันทบุรีนะครับ

เบียร์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่จังหวัดจันทร์มากี่ปีแล้วครับ

พอจะรู้ข้อมูลจังหวัดเราบ้างไหม

เบียพอจำคำขวัญของจังหวัดได้บ้างไหม?

เราจะไม่พูดถึงเรื่องคำขวัญ
แต่เราจะพูดถึงสัญลักษณ์
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดจันทบุรี

อยู่จันทบุรีมาสิบกว่าปี

ในความคิดของผมก็ไม่ยากอะครับ ข้อ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อผ่านไปแล้วมาลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อจรัสนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือตำส้มตำนะครับพร้อมจัดชุดข้าวเหนียวและผักจำนวนสามชุดภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร